คุณผู้ชมครับมีเด็กหญิงอายุสิบสี่ปี
น้องหนีออกจากบ้านไปหนึ่งสัปดาห์

กลุ่มเพื่อนก็ช่วยกันตามหาไปเจอว่าอ้อ
ไปอยู่บ้านของเพื่อนสนิทนะฮะ
บ้านเพื่อนสนิทก็มีแม่เขาอยู่ด้วย
ก็คุยกันว่าอ้าวพาลูกเขาไปส่งเถอะ
พาเพื่อนไปส่งไปส่งปั๊บที่บ้านไปเจอลุง
ลุงที่เป็นผู้ปกครองปรากฏว่าเกิดมีปากเสียงกันฮะ
ลุงโกรธชักปืนมายิง
งานนี้นะครับโอ้โหมีคนตายฮะ

แต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไปส่งเด็กหญิงอายุสิบสี่นะฮะ

คือคนนี้คือล้มฮะ

ตอนเขาไล่ยิงแต่ล้มนะฮะ

มาจ่อยิงหลายนัดเธอเสียชีวิตตรงนี้เลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมา
ในซอยสิงห์เจริญอุทิศ๔
ตากศิลป์สิบแปดเขตธนบุรีครับ
ตำรวจสนบุคโลกับหมอ

อายุสามสิบสี่ปีเธอนอนเสียชีวิตอยู่

มีบาดแผลถูกยิงที่หน้าและลำตัว

อายุสิบสามปีที่มากับ

เพื่อนเพื่อนเป็นธอมบอย

นะฮะหนีออกจากบ้านไปหนึ่งสัปดาห์

จนเจอว่าลำดวนเนี่ยไปพัก

กลุ่มเพื่อนที่ออกตามหาก็ขอให้เอาแม่
แม่พาลำดวนไปส่งบ้านกันดีกว่า

ก็ไปเจอนายเสมาขจรพันธ์อายุ
ห้าสิบปีเป็นลุงของเด็กหญิงลำดวน

เรียกท่านนี้ว่าพ่อ

กลุ่มเพื่อนกับนางสุจิตราก็เข้าไปห้าม

ไปเอาปืนมาไล่ยิงกลุ่มเพื่อน
นะครับแล้วก็นางสาวสุจิตรา

แต่ทำไมคุณสุจิตราโดนยิง

ทำให้วิ่งไม่ถนัดวิ่งไม่ถนัด
แล้วล้มด้วยพอล้มปั๊บผู้ก่อเหตุตาม
เจาะยิงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพไป

เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนางสาวจิ

คนนี้ถูกยิงเฉียวแขนขวาไป
นะฮะหนึ่งนัดอีกคนนึงเป็นผู้ชาย
ไม่ทราบชื่ออายุประมาณยี่สิบห้าปี
คนนี้ถูกยิงเฉียวแขนซ้ายไปหนึ่งนัด

ส่งโรงพยาบาลสิริราชแล้วนะครับ
โอ้โหเหตุการณ์นี้ต้องตามต่อค่ะ

อยู่ในซอยสมเด็จพระเจ้าตากศิลป

จุดตรงนี้จุดเดียวกันตามภาพเมื่อสักครู่เลย

ก็มีน้ำฝนชะล้างไปบ้าง

มีรอยเลือดจากนิ้วของผู้เสียชีวิต

บอกว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงปืนดัง

ตอนแรกนึกว่าคนกินเหล้า

พอเสียงมันเงียบพยายามจะชะโงกหน้า

เห็นผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วก็มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นผู้ชาย
วิ่งกลับมาช่วยเหลือ

ผมยังคิดว่าคนกินเหล้าตรงนี้
เพราะตรงนี้มันจะมีคนมากินเหล้าทุกคืน

ก็เห็นเขานอนอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่เห็นอย่างอื่นหรอกฮะ อ๋อ แล้วนานไหมคะกว่ารถพยาบาลจะมา ก็เหมือนถ้าโทร
ชายเป็นคนโทรไปเรียกหนึ่งเก้าหนึ่ง

ลูกชายอะ อืมแล้วทีนี้ก็ไม่รู้อะไรละ

ค่ะ

รถที่จอดอยู่ริมซอยแล้ว

จนเสียชีวิต ในวันชัยเทพศิรินรัฐอายุสามสิบเจ็ด พี่ชายของผู้ตาย
บอกว่าน้องสาวเป็นคนใจดีใครมีปัญหาอะไรหรือให้ช่วยอะไรจะช่วยตลอด
ช่วยคนมาเยอะมากเลย เด็กมักจะเรียกว่าแม่เก๋
รวมไปถึงน้องลำดวนเองก็เป็นเพื่อนกับน้องแตงกวาอายุสิบสี่ปีลูกสาวของผู้ตายอะค่ะ
มาอยู่มากินอยู่ที่บ้านเป็นประจำแล้วแม่เก๋ก็จะดูแลคอยดูแล
แล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือแม่เก๋พาลำดวนไปส่งบ้านอะ
แล้วทำไมต้องมาเกิดเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงแบบนี้
ดูแล้วแม่เก๋เป็นคนใจดีไงเพื่อนลูกก็จะมาเที่ยวที่บ้าน
มาเที่ยวมานอนมาอยู่ที่บ้านอะไรแบบนี้
น้องเป็นคนช่วยคนพอสมควรแต่ว่าน้องผมไม่ได้มีตังค์อะไรเยอะขนาดนั้น
ไม่มีกินมากินข้าวบ้านกูก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พวกเด็กเด็กพวกเนี้ยก็จะคอยแบบว่าวิ่งส่งของให้เวลามีขายของคือน้องผมจะขายของอาหารตามสั่งตอนกลางคืนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า

หรือว่าไปถึงขนาดนั้นแล้วอะเต็มที่คุณเป็นผู้ชายเนอะ
คุณเตะก็ได้นี่ ใช่ไหมคุณเตะคุณเออมันมันหนีไม่ได้อยู่แล้ว
คือขนาดนั้นมันหนีไม่ได้แล้วคุณไม่ต้องยิงก็ได้
คุณเอาปืนตบก็ได้แต่นี่คุณยิงแบบโอ้โหมันมันมองแล้วแบบมันสะเทือนนะ
มันโอ้โหมันมันโหดมันโหดร้ายมันโหดมากพี่
ทีนี้ค่ะมีน้องที่เป็นวัยรุ่นชายที่อยู่ในภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
ที่วิ่งหนีตายเป็นคนที่สองก็ขอใช้เป็นนามสมมุติทั้งหมดนะคะ
เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่อายุแค่สิบห้าเองน้องเฮงค่ะน้องเฮงนามสมมุติ
น้องเฮงบอกว่าก็ลำดวนเนี่ยชอบไปอยู่ที่บ้านน้องแตงกวาลูกสาวแม่เก๋ผู้ตายเป็นประจำนะ
ก็เขาสนิทกับแตงกวาเขาเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วแม่เก๋ก็เลี้ยงดูปูเสือดูแลเป็นอย่างดี
เพราะว่าเห็นว่าเป็นเพื่อนของลูกสาว ทุกครั้งที่ลำดวนหนีไปอยู่บ้านแม่เก๋เนี่ย
พี่สาวของน้องลำดวนก็จะส่งข้อความไปต่อว่าอยู่บ่อยๆเมื่อวานนี้ก็เหมือนกันที่บ้านของลำดวนอะ
แชทไปต่อว่าแม่เก๋ แม่เก๋เลยตัดสินใจเอาอย่างนี้ก็แล้วกันงั้นพาลำดวนกลับไปส่งบ้านคุณย่าดีกว่า
แต่พอไปถึงมันมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอยู่หน้าบ้านอยู่แล้วแล้วกลายเป็นว่ามีปากเสียงทะเลาะกับกลุ่มของแม่เก๋
ลุงของน้องลำดวนก็ทำร้ายทุบตีน้องลำดวน แม่เก๋เห็นแล้วไม่สบายใจที่ลุงทำร้ายเด็กแบบนี้ เลยไปห้าม ครับ
กลายเป็นว่าเป็นชนวนเหตุที่ลุงของน้ำลำดวนไม่พอใจแม่เก๋ก็เลยยิงใส่นะคะ
เหตุการณ์มันชุนละมุนค่ะคือกลุ่มของแม่เก๋วิ่งหนีตายกันออกมา
ทีเนี้ยมีพี่กายอายุสิบเก้ามีเฮงนามสมมุติอายุสิบห้า
พีชนามสมมุติอายุสิบสามจีนนามสมมุติอายุสิบเจ็ดและแม่เก๋
ทุกคนเนี่ยนะคะตอนแรกหลบอยู่หลังรถที่จอดอยู่ริมซอยใกล้กับจุดยิงอะค่ะ
แต่พอลุงของลำดวนขี่รถจักรยานยนต์ตามมาไล่ยิงทุกคนก็วิ่งหนีตายกันออกไป
วิ่งหนีออกมาจากท้ายรถอะ แต่แม่เก๋อย่างที่พี่เบิร์ตเล่าไปอะค่ะเนี่ยเนี่ยฮะ ครับ
วิ่งเป็นคนสุดท้ายแล้วก็ขาวิ่งไม่ค่อยดีอะค่ะกระเพลกอะ
ประชิดเลยระยะเผาขนเลย
จบแล้วทางพ่อคนที่ยิงอะครับได้ตีลำดวนอะไรวันนี้
พวกผมอะสี่คนก็เลยเข้าไปกันช่วยห้ามกันและน้องชายของผมอะ
ก็คือโดนวัยรุ่นทางนู้นบีบคอแม่เขาก็เลยไม่พอใจครับ
แม่เขาเลยโวยวายว่ามึงไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรเด็กกู
เด็กกูมาช่วยพวกมึงพาเด็กพวกมึงมาส่ง
พวกมึงยังทำร้ายเด็กกูอะไรประมาณนี้ครับ
จนคนที่ยิงน่าจะเหมือนแบบว่าไม่พอใจอะไรประมาณนี้ครับ
เขาเลยโวยวายว่าพวกมึงจะจบไหมอะไรประมาณนี้
แต่เขาสั่งให้วัยรุ่นทางฝั่งนู้นไล่กระทืบพวกผมมา
แล้วพี่ชายผมซึ่งอยู่กับแม่สองคนหลังรถแท็กซี่
พอมันขับมาจอดหลังรถแท็กซี่ไอ้คนขับมันก็ชี้

คนยิงก็ยิงมาก่อนนัดแรกปั้งน่าจะโดนตรงขาแม่ครับ และแม่ก็เลยผลักพี่ชายผมออกไปแล้วแม่เขาก็เดินออกไปหลังรถเดินออกจากหลังรถแท็กซี่ครับเพื่อไปเหมือนจะรับกระสุนอะไรประมาณนี้ครับและแม่เขาได้ล้มลงข้างทางเขาเดินมา
ที่จุดเกิดเหตุนิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธี
ตอนทำพิธีพี่ชายก็เหมือนกับพูดกับน้องสาวอะค่ะ
ว่าอย่าโกรธแค้นเลยขอให้น้องไปสู่สุขตินะคะ

คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ยังได้พูดคุยกับน้องแตงกวาลูกสาวของผู้ตายฮะ

เล่าบอกว่าลำดวนเนี่ยมักจะมาเล่นที่บ้านบ่อย
วันเกิดเหตุแม่ก็พาลำดวนไปส่งบ้าน
แต่ลุงคนก่อเหตุยังไม่พอใจ
ตบตีลำดวนด้วยความโมโหแม่ก็เลยเข้าไปห้าม
จากนั้นแม่ก็ถูกทำร้ายแล้วก็ถูกไล่ยิงในที่สุด
ส่วนที่ผู้ก่อเหตุอ้างบอกว่าถูกแม่เอามีดแทงก่อนเนี่ย
แตงกวาบอกว่าไอ้ตอนเกิดเหตุมาชุลมุน
อาจจะเป็นมีดของฝ่ายเดียวกันก็เป็นได้
เพราะจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าแม่ล้มลง

แม้ว่าเธอจะยอมรับว่าแม่ของเธอก็พกมีดติดตัวไปจริง
แต่อยากจะให้ตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนก่อนสรุป
ช่วงบ่ายสองครับนายเสมาผู้ก่อเหตุ
และนายพานุสร เศรษฐพฤกษาอายุสามสิบเอ็ดปี
คนที่ขี่จักรยานยนต์พานายเสมาหนีเนี่ยนะฮะ
ไปมอบตัวกับตำรวจสนบุคโลแล้วนะครับ
เนื่องจากทนแรงกดดันไม่ไหว
ตำรวจนะครับควบคุมตัวนายเสมาไปสอบสวน
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามถึงสาเหตุ
ยิงทำไมมีปัญหากันมาก่อนหรือเปล่า
นะฮะแล้วที่บอกว่าอ้างว่าถูกแทงอะถูกแทงจริงไหมมีแผลไหม
นายเสมาไม่ตอบครับไม่ตอบฮะ
บรรยากาศเป็นยังไงช่วงนั้นไปดูครับ
อยากพูดอะไรไหมคะคุณลุง อยากพูดอะไรไหมคะ เฮ้ยเอาลงเรือขึ้นเลยเนี่ย พาหลานเราหนีหรือยังไงครับ เราตั้งใจไหมเราไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมพี่ชูน้องเราพยักหน้าครับไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมครับ ตรงนี้เครียดเรื่องกังวลใจเรื่อง พลตำรวจตรีมานพสุ

จากการซักถามเบื้องต้นเนี่ยนายเสมาให้การบอก
ลำดวนเป็นหลานหนีไปบ้านผู้ตายบ่อยเลยนะฮะจนไปสนิทกับบ้านนู้น
วันที่พาหลานกลับมาเนี่ยนะฮะผู้ก่อเหตุก็มาโต้เถียงกับหลานนะครับ
ซึ่งหลานบอกว่าไม่อยากอยู่ด้วยแล้วเขาบอกเขาเสียใจฮะ
เลี้ยงมาดูมารักหลานเหมือนลูกแท้แต่มาได้ยินคำนี้ก็ไม่พอใจก็ตีหลานไป
แต่ฝ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้ามายุ่งเอามีดมาแทงที่ท้องข้างซ้ายของเขานะฮะ
เจอเลยบันดาลโทษะเอาปืนมายิงใส่ผู้ตายซะ
แล้วระหว่างไปโรงพยาบาลก็โยนปืนปืนทิ้งนะฮะบริเวณถนนกัลปพฤกษ์
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับนะฮะ มีคนใช้ปืนยิงคนที่หนึ่ง
แล้วคนที่สองเนี่ยขี่รถจักรยายนพาหนีเบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และอยู่ระหว่างการนะฮะ สืบหาปืนของกลางที่บอกทิ้งไปแล้วเนี่ย
แล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนเพิ่ม
นอกจากนี้จากการตรวจสอบร่างกายนั้นไม่พบสารเสพติดครับ